วิถีชีวิตของชาวไทยโคราชจะเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กับสภาพภูมิประเทศในพื้นถิ่น
มีการนำวัตถุดิบจากดินมาทำเป็นข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันเช่นหม้อ
ด้วยรูปแบบและภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบดั้งเดิม โดยจะใช้วิธีการทุบ
การตีดินเพื่อขึ้นรูปจนสำเร็จเป็นหม้อ ซึ่งไม่ใช่วิธีการปั้นขึ้นรูป
และมีการทำอย่างแพร่หลายเป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดส่งต่อจากคนรุ่นปู่ย่าตายาย
จึงเกิดเป็นวัฒนธรรมและการยอมรับโดยทั่วไปว่าไทยโคราชตีหม้อตีมีด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน